ในทางศัยศาสตร์ค่ะคุณผู้ชมก็มีทั้งร่างทรงก็มีทั้งพระสงฆ์เข้าไปในพื้นที่
พยายามที่จะไปช่วยอีกทางหนึ่งครับทีนี้มีพระรูปหนึ่งค่ะ
ชื่อว่าพระเดือนชัยก่อนหน้านี้ท่านก็เข้าไปในพื้นที่
แล้วก็เนี่ยค่ะ เห็นบอกว่าดวงธรรมไปประทับร่าง
แล้วลักษณะของท่านเนี่ยคือมีกิริยาอาจจะไม่เหมาะสมมากนัก
ในขณะที่ท่านเนี่ยครองสมณเพศล่าสุดค่ะ
คณะสงฆ์ธรรมยุทธ์ของจังหวัดมุกดาหารนะคะมีมติขับพระเดือนชัยให้พ้นจากจังหวัดมุกดาหาร
มีผลตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นไปค่ะครับคุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ที่วัดศรีมงคลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะ
พระสุทธิสารโสพลเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารค่ะได้มีคำสั่งคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหาร
ให้พระเดือนชัยฉายาธรรมวะ วิจโยสังกัดวัดป่าสัทธาราม ตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหารสืบเนื่องมาจากพระเดือนชัยเนี่ย
มีความประพฤติที่ไม่ควรแก่สมณเพศแสดงตนสื่อทางวิญญาณ
มีเจตนาจะโฆษณาตนเองออกสื่อในลักษณะต่าง
ซึ่งการกระทำเหล่านี้ผิดหลักธรรมวินัยและกฎระเบียบคำสั่ง
และประกาศมหาเทรสมาคม ซึ่งจริงก่อนหน้านี้
ทางเจ้าคณะปกครองในท้องที่เนี่ยเคยเข้าไปชี้แจงแล้วก็ตักเตือน
พระเดือนชัยสำหรับพฤติกรรมดังกล่าวแล้วนะคะแต่ก็ไม่เป็นผล
ยังแสดงพฤติกรรมแบบนี้อย่างต่อเนื่องก็เลยมีมติจากคณะสงฆ์ธรรมยุทธ์ออกมา
ให้ขับพ้นจากจังหวัดมุกดาหารนะคะทีนี้อีกหนึ่งคนที่เมื่อวานนี้ให้ข้อมูลกับเรา
ก็คือนายสิทธิลักษณ์จิตอาคณารัฐค่ะเป็นผอสำนักพุทธจังหวัดมุกดาหารนะคะ
บอกว่าเรื่องต่างเหล่านี้เป็นอำนาจในทางปกครองของคณะสงฆ์ธรรมยุทธ์
ในเมื่อมีมติแบบนี้แล้วนะคะก็ต้องว่ากันไป
ส่วนพระอาจารย์เดือนชัยเนี่ย ท่านจะไปสังกัดที่ไหน
หลังจากนี้ก็เรื่องของท่าน หลังจากที่มีมติแบบนี้ออกมานะคะ
คุณผู้ชมนักข่าวของเราก็มีโอกาสไปพูดคุยกับพระอาจารย์เดือนชัยนะคะ
ท่านบอกว่าตนเองเนี่ยผมเองก็อยากชี้แจงผ่านสื่อ
ตนไม่ได้มีเจตนาจะไปโชว์อิทธิฤทธิ์อะไรทั้งสิ้น
แต่เนื่องจากในตอนนั้นดวงธรรม มาประทับร่างของตน
ก็เลยทำให้ตนเองไม่สามารถควบคุมได้ควบคุมตนเองได้
ซึ่งตอนนั้นนะก็อยากสำรวมแต่มันคุมตัวเองไม่ได้จะสำรวมยังไง
ไม่อยากจะหมุนตัวแบบนั้นไม่อยากจะทำแบบนั้น
แต่นี่จังหวะนี้ค่ะหมุนตัวแล้วก็มีกันคือลักษณะคุมตัวเองไม่ได้
แต่ในทางสงฆ์ท่านว่าไม่สำรวมไง
ทีนี้พระอาจารย์เดือนชัยก็เล่าต่อบอกว่า
แต่สังเกตไหมว่าช่วงท้ายที่ดวงตาดวงธรรมเนี่ย
ออกจากสังขารร่างกายของตัวเองก็หมดสติ
แล้วค่อยนั่งกับพื้นนี่อ้าปากแบบนี้นะคะ
แล้วค่อยนั่งกับพื้น เราก็ถามพระอาจารย์เดือนชัยต่อว่า
พระอาจารย์พระอาจารย์บวชที่นี่มากี่ปีแล้วท่านบอกว่า เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะ
แล้วเราก็ถามต่อว่า ท้อไหมอยากจะศึกไหม ไม่อยากศึก
ไม่ศึกจากการเป็นพระนะคะเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของ
นานาทัศนะนานาจิตตังอยู่ที่คนจะมองอยู่ที่คนจะคิด
ซึ่งตนเองมองว่าข้อหลักปฏิบัติหรือกฎหมาย
เป็นเรื่องที่ใช้กันแกล้งกันสามารถเอามาทำลายกันได้นะคะ
ท่านก็ว่าของท่านแบบนี้เอาเราถามต่อแล้วคดีน้องชมพู่ล่ะ
พระอาจารย์เดือนชัยบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันปล่อยให้เป็น กฎแห่งกรรม อืม